คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง
อย่างที่เล่าข่าวกันไปเมื่อวานนี้นะคะ
วันนี้ค่ะครอบครัวทำพิธีชาปนกิจศพนางเอกหมอลำสาวนะคะน้องอิงดาวเสียงวิหก
จัดขึ้นที่บ้านเกิดจังหวัดเลยค่ะบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ตลอดการทำพิธีนะคะญาติร้องห่มร้องไห้ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับการจากไปอย่างกระทันหันของน้องอิงดาวค่ะ
โดยเฉพาะแพรวธิดาเสียงวิหกคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นคนรักของน้องอิงดาวนะยังคงร้องไห้ตั้งแต่ก่อนเริ่มพิธีชาปนกิจศพ
แล้วก็นั่งกอดรูปน้องอิงดาวไว้ขณะเคลื่อนศพไปยังเมนวัดสว่างอารมณ์คุณผู้ชม
คือหลายคนเห็นแล้วบอกว่ามันปวดใจแทนเนี่ยน้องเสื้อสีขาวนี่นะคะ
ทางด้านครอบครัวค่ะคุณแม่นัทยาค่ะ
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
การที่น้องอิงดาวมาเป็นนักร้องหมอลำนะคือความฝันของน้องเลย
เพราะว่าน้องมีความตั้งใจตั้งแต่เด็กเลย
แม่บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรออกมาเหมือนกัน
ได้แต่ภาวนาขอให้ลูกไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์

ขอให้ลูกนั้นกลับมาเป็นลูกของแม่อีกสักครั้งค่ะ
อกจากนี้ยังมีทีมงานคณะหมอลำเสียงวิหกค่ะ
นำเสื้อผ้าของน้องอิงดาวที่ใช้ในการแสดงหมอลำนะฮะ
เอามาตั้งโชว์ทางขึ้นบันไดเมนค่ะ
ทางด้านบอสนกพงศกรนะหัวหน้าคณะเสียงวิหก
กล่าวคำอาลัยถึงน้องอิงดาวด้วยบทลำกรอน
ประพันธ์โดยอาจารย์จักรินแก้วสูงเนินนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ค่ะเห็นบอกว่าจะมีการ
ให้ความช่วยเหลือกับทางครอบครัวทางคณะจะมีการ

เปิดขายบัตรเพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมด
ให้กับครอบครัวของน้องอิงดาวต่อไปด้วยค่ะ
หลังจากที่ร่วมส่งดวงวิญญาณของน้องอิงดาวแล้วนะคะครับ ก็
แฟนเป็นห่วงมากแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องแพลวธิดา
แพลวธิดาตอนนี้ก็มาเป็นนางเอกหมอลำของคณะเหมือนกัน

อยู่ในห่วงอารมณ์ที่โศกเศร้าบางจุดบางจังหวะเนี่ย
น้องมีอาการเหม่อลอยแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดด้วย
ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียคนรักไปค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีน้องแพลวโพสต์ในเฟซบุ๊ก

แล้วก็ข้อความบอกว่าหนูมาหาพี่ใช่ไหม
หนูมากอดพี่ใช่หรือเปล่าพี่รู้สึกได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีบางข้อความของน้องแพลว
เขียนเอาไว้ว่าเปลี่ยนคนจากไปให้เป็นเขาแทนได้หรือเปล่า

หากถึงช่วงฤดูการปิดวงเนี่ยทั้งคู่มีแพลนกันไว้คุณ
ว่าจะแพลนไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
เก็บเงินสร้างบ้านด้วยกันแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรสักอย่างค่ะ
แล้วน้องก็จากไปแล้วก็บอกด้วยว่า
ค่ำคืนที่ผ่านมามันเป็นค่ำคืนที่ทรมานมากที่สุดในชีวิตค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องแพลวธิดาแล้วก็ครอบครัวของน้องอิงดาวด้วยนะคะ
ค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ